เรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของงานวันเกิดย้อนหลังของเอสุภาชัย

งานจีนจีนชุดจีนจีน แล้วเด็กกับยาย่าไป ใช่ อันนี้รู้สึกจะเป็นงานวันเกิดแม่แก้ว อ๋อแม่แก้
ก่อนนะ ซึ่งก็เป็นการถ่ายรูปกลุ่มนะฮะถ่ายรูปหมู่นี่

กำมือคุณยาย่าจับมือคุณยาย่าไว้
คุณหนุ่มต้องทำเป็นตื่นเต้นเพราะคุณเป็นนักแสดงตื่นเต้น

ก็เป็นคนทำเซลฟี่ไงก็เป็นคนถือกล้อง